เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองกันก่อน
ก่อนหน้านี้มีข่าวมีคราวว่า

ดื่มกาแฟแก้วละหมื่นสอง
รวมแล้วกว่าแปดหมื่นสองพันบาท

คือเรื่องนี้เป็นประเด็นตลอดเลย

ตำรวจปทบอกว่านี่คือข่าวปลอม

ถึงรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่

ไปดูการเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่ เหมือนนักร้อง

เป็นซิงเกิลที่แปดนะฮะของนายกรัฐมนตรีชื่อเพลงว่าวันใหม่
ไปติดตามกันหน่อยนะฮะก็ยังคงเป็นประเด็นกันอยู่นะครับ
ในกรณีที่สถานภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
หลังกรรมการการเลือกตั้งตั้งอนุญาตให้สามารถลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงได้
ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐซึ่งพลเอกประยุทธ์นั้นบอกว่า
จะช่วยพักพลังประชารัฐหาเสียงอย่างไรอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยจะขอหารือกันก่อนนะฮะ
มีการเปิดเพลงวันใหม่เลยเป็นซิงเกิ้ลใหม่ซิงเกิ้ลที่แปด
หลังจากปล่อยเพลงก่อนอันนี้คือเพลงในความทรงจำ
โดยท่านพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวบนเวทีตอนหนึ่งบอกว่า
ตอนนี้นะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญส่วนตัวเนี่ย
ว่าทุกคนต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นตราบใดที่รัฐบาลทำงานอยู่
ก็สามารถจะสารต่อสิ่งเหล่านี้ต่อไปได้ย้ำว่าไม่ใช่การสืบทอดอำนาจนะครับ
ก็ขอยืนยันว่าทุกอย่างนั้นยังมีความต่อเนื่อง นะไปยังรัฐบาลต่อไปนะครับ
เพราะว่าเราได้ทำเป็นกฎหมายไว้แล้วทำยุทธศาสตร์ไว้แล้วอะไรไว้แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถจะมาล้มล้างได้เพียงแต่ว่าต้องหาวิธีการที่ทำให้ดีกว่าขึ้นไปเท่านั้น นะครับ
วันนี้เราก็ได้วางทุกอย่างไว้แล้วนะครับเพื่อให้ท่านดำเนินการต่อไปข้างหน้า
ด้วยการที่รัฐบาลทำสิ่งนี้ไว้ให้ท่าน ไม่ใช่สืบทอดอำนาจของผม
ของรัฐบาลใดทั้งสิ้นนะครับ
เรื่องนี้นะฮะนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ชี้แจงว่าท่านนายกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ในความหมายของการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งอื่นตามรัฐธรรมนูลในมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ
ที่ระบุว่าอันนี้หลายคนตั้งคำถามมา
ว่าท่านนายกท่านประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่
ทีนี้ในมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบสองระบุว่า
คนที่จะสมัครสอสอหรือการได้รับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
จะต้องไม่เป็นข้าราชการยกเว้นข้าราชการการเมือง
ท่านก็เลยบอกว่านี่ไงกรณีของท่านนายกเนี่ย

จึงได้รับการยกเว้นให้สามารถเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ยืนยันว่าตัวท่านเองเนี่ยนะไม่เคยกลับไปกลับมาตามที่ถูกกล่าวหา
หากใครสงสัยจะต้องส่งให้กับกรกตพิจารณา
หรือส่งให้กับสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยต่อไปนะครับ
ส่วนคดียุบพักไทยรักษาชาติเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
สำนักงานสารรัฐธรรมนูญก็ได้แจ้งมายังสื่อมวลชนเกี่ยวกับรายการรายงาน
บอกว่า สำนักงานสารรัฐธรรมนูญจะดำเนินการถ่ายทอดภาพวงจรปิดการลงมติ
จากห้องพิจารณาคดีมายังห้องรับรองสื่อมวลชนชั้น
สอง ขอสงวนสิทธิ์ในการเข้าฟังการไต่สวนนะคะ

หลังจากนั้นก็ค่อยมีการนำเสนอข่าวไป
สุดท้ายเมื่อวานตอนสักเย็นบ่าย

ซึ่งร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่า
ในวันนั้นเนี่ยกรรมการบริหารพักทั้งสิบสี่คน
จะไปฟังคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลด้วย

แม้จะเสียดายอยู่บ้างที่ไม่ได้มีโอกาสชี้แจง
ผมเข้าใจนะครับพี่น้องประชาชนให้ความเมตตากับทั้งตัวผมเอง
แล้วก็กรรมการบริหารพรรคแล้วให้กำลังใจพรรคของเราเป็นอย่างมาก
วันที่เจ็ดเนี่ยนะครับก็อยากให้ท่านติดตามชมนะครับ
ติดตามผลการวินิจฉัยอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือผมไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เราไม่อยากให้มีการ สร้างสถานการณ์หรือมีใครไปฉกฉวย
หรือว่านำเรื่องของคดียุบพักเนี่ยไปทำให้เกิดความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับ
เราในฐานะพรรคการเมืองก็พร้อมที่จะน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลทุกประการนะครับ
เพราะว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว
ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความตั้งใจที่ดีแล้วก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ
ไม่ได้คิดร้ายกับบ้านกับเมืองใดทั้งสิ้น
อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นเรื่องก่อนหน้านี้นะฮะจากที่มีการนำเสนอข่าวเผยแพร่ข่าวว่าเนี่ยนะ
ท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณพร้อมรัฐมนตรีเนี่ยใช้งบสวัสดิการประจำตำแหน่งของตัวเองเนี่ย
ไปดื่มกาแฟกันแก้วละหมื่นสองเบ็ดเสร็จเป็นเงินกว่าแปดหมื่นสองพันบาท
โอ้โหคนก็ตกใจกินกาแฟอะไร
มีร้านที่ไหนขายกาแฟแก้วละหมื่นสองด้วยเหรอคะ
กาแฟอะไรทำไมถึงแพงขนาดนั้นก็มีคนไปชงไปแชร์กันไป
เมื่อวานเนี่ยตำรวจควบคุมตัวสองผู้ต้องหาที่เป็นผู้เผยแพร่ข่าวที่มีเนื้อหาดังกล่าวแล้วนะฮะ
นะฮะพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหานะเป็นความผิดฐานเผยแพร่นำข้อมูลอันเป็นเท็จนะฮะ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่นะฮะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะ
บอกว่าในการสืบสวนยังไม่พบว่าใครเป็นผู้ผลิตเนื้อหานี้ขึ้นมา
แต่พบว่าข่าวนี้มีการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
มันเป็นประเด็นตรงนี้แหละ มันเป็นประเด็นตรงนี้แหละแล้วก็มีคนไปแชร์กันต่อนะฮะ
ผลการติดตามจับผู้ที่กระทำความผิดตำรวจก็จับผู้เผยแพร่ได้แล้ว สี่ คนเหลืออีก สาม คนนะครับ
ขณะที่พลโทพงศกรรอดชมพูรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ยืนยันยังไม่มีการจับกุมเพราะว่าตนเนี่ยเพิ่งได้รับหมายเรียกให้ไปพบนะฮะในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
โดยบุคคลที่ฟ้องก็คือพันเอกบุรินทองประภัยฝ่ายกฎหมายของคอสชนี่แหละ พร้อมยืนยันว่าตอนแชร์ข่าวนี้ไม่ทราบว่าเป็นข่าวปลอม
เห็นชื่อตรงลิงก์มันเป็นสำนักงานข่าวแห่งหนึ่งเป็นสำนักข่าวแห่งหนึ่งก็คิดว่าก็คงเป็นสำนักข่าวทำ
คือมันเขาบอกว่าเป็นสำนักข่าวที่ก็เป็นที่รู้จักกันประมาณนึง
ถูกต้องแต่พอเห็นว่าข่าวปลอมเขาก็เลยลบทันทีนะฮะพร้อมทั้งโพสต์ขอความขออภัยเพราะว่าบอกว่าไม่มีเจตนาที่จะจะแชร์ข่าวนั้น
แต่ถือว่ามันเป็นสำนักข่าวเขาทำมาก็ถือว่าเข้าใจผิด
มันกลายเป็นเหมือนการแชร์โจมตีด้วยอะไรแบบนี้
เอาอีกหนึ่งเรื่องไปดูทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ก็นำทีมผู้สมัครลงพื้นที่หาเสียงที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ระหว่างที่หาเสียงไปพบปรับกับประชาชนปรากฏว่า
มีทหารในเครื่องแบบนายหนึ่งเดินมาตามสังเกตการณ์ตลอดเวลา
ครับนะฮะผลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เข้าไปถามไปคุยกับนายทหาร
อันนี้บอกว่า เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นประชาชนมาหาเสียงได้
ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครและขอให้ไปบอกผู้บังคับบัญชาด้วยว่า
ทำหน้าที่ป้องกันประเทศชาติเป็นรั้วของชาติขอให้ทำหน้าที่ของตัวเอง

เหมือนตอนเหมือนตอนที่คุณหญิงสุดารัฐก็โดนตามเหมือนกัน นะฮะ
ขณะที่ทหารนายนี้ยืนยันไม่ได้มาตามครับแต่ว่าเป็นเขตรับผิดชอบของผม
ผมก็เลยมาเพื่อดูแลความเรียบร้อยให้เท่านั้น
ปราจีนบุรีเหรอคะ อืมนะฮะเนี่ยครับ
ตอนนี้การเมืองก็อีกสิบเก้าวันคุณผู้ชมมันมันมันน่าติดตามมากมันร้อนแรงมันเข้มงวดมาทุกที
คือเรียกว่าทุกก้าวย่างเนี่ยเป็นที่จับตาทั้งหมดเลยของทุกฝ่ายด้วยนะคะ